คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่มหาสารคามนะคะ
มีหญิงชราคนนึงเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ

พอตักเตือนเนี่ยก็ถูกด่าทอ
ถูกดาทอถูกทำร้ายด้วย
ก็เลยอยากที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

อายุอนามก็เยอะแล้วอะนะ แจ้งจับลูกตัวเองเลยแหละ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามพร้อมตำรวจสภ.กัมพีนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านที่บ้านดอนงัวในตำบลดอนงัวตามที่ได้รับแจ้งจากหญิงชรา
ที่มาบอกว่าลูกชายเธอชื่อนายสถิตทุงจันทร์วัยห้าสิบปี
ลักลอบปลูกกัญชาแล้วก็มั่วสุมเสพกัญชากับวัยรุ่น
พอไปตักเตือนลูกลูกก็ด่าแม่กลับมาแถมจะเข้ามาทำร้ายด้วย
เจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปเนี่ยประมาณสักพักหนึ่ง
ก็เจอต้นกัญชาเลยค่ะสูงสองเมตรครึ่งสองต้น
เจ้าหน้าที่เขาไม่รีรอนะคุณถอนทิ้งเลย
ถอนทิ้งเดี๋ยวนั้นแล้วยึดไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะ

หลังจากนั้นสักพักหนึ่งแม่นายสถิตโทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่อีกรอบนึงว่า
ถูกลูกชายด่าทอและจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย

สาเหตุก็คือต้นกัญชาหายไปก็เลยมาลงที่แม่

แล้วก็มีการบอกด้วยนะคะว่านายสถิตเนี่ย
แจ้งความกับผู้ใหญ่บ้านด้วยว่ามีคนมาขโมยต้นกัญชาของเขาไป
แม่ประกาศตัวชัดขนาดนี้ตำรวจต้องไปหาแล้วล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่มาถึงเลยนะคะเจอนายสถิต
เอารถไถมาจอดขวางทางเจ้าหน้าที่ไว้
กับหลานชายอีกสองคนใต้ต้นไม้ใหญ่

วิ่งหนีเลยค่ะคนละทิศคนละทางแต่ก็ไม่รอดนะคะ
โดนจับได้พร้อมกัญชาแห้งจำนวนนึงแล้วก็อุปกรณ์การเสพ
แถมยังเจอต้นกัญชาอีกต้นนึงด้วย
ตำรวจเพิ่งจะถอนทิ้งไปสองต้นออกมาอีกต้นนึงแล้ว
เขาก็ต้องถอนอีกต้นนึงแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ